บ้านปรากฏว่าเจอรถกระบะขับบี้ขับบี้กดแต่

ไปหากล้องวงจรปิดมาหน่อยดิ
เนี่ยกล้องวงจรปิดกล้องวงจรปิดนะครับบันทึกภาพรถกระบะคันนี้ขับกดแต่เนี่ยครับไล่มาแล้วมอเตอร์ไซค์คันสีไอ้ลูกศรสีเขียวนี่รถกระบะลูกศรสีแดง บีบีบีกดแต่มาโอ้โหหน้าหวาดเสียวนะครับนี่คือถนนสายหนึ่งในอำเภอเทพนคร จังหวัดกำแพงเพชร คนขี่มอเตอร์ไซค์คือนางสาวมัตติการเมฆอิค่ะ่มอายุสี่สิบสี่เธอเป็น
แม่ค้าขาย gift shop ในตลาดนัด นะครับโพสต์ลงเฟซ เฟซบุ๊กนะเพื่อขอความช่วยเหลือจากคนเห็นเหตุการณ์บอกโอ้โห รถที่อยู่ในกล้องนะครับวงจรปิดนั้นนะนะครับ เอามาเป็นหลักฐานหน่อยได้ไหมนะใครมีกล้องหน้ารถ คือหลังเกิดเหตุเธอไปแจ้งความที่สภ.เมืองกำแพงเพชรตำรวจไม่รับแจ้งบอกว่า
ไม่มีพยานหลักฐานนะครับก็กรุณานะครับช่วยไปหาหลักฐานมาให้ตำรวจหน่อย นางสาวมัติการเล่าบอกว่าเหตุเกิดเมื่อคืนวันที่ยี่สิบหกพฤษภาคมที่ผ่านมาเธอขี่รถไปคนเดียว ไปงานอุปสมบทหมู่นะครับที่วัดบ้านคนเหนือตำบลคนทีอำเภอเมืองกำแพงเพชรห่างจากบ้านไปโอขี่ไปไกลนะพี่นะ
สิบสองกิโลเมตร สามทุ่มครึ่งขี่รถกลับบ้าน อืม
มาตามเส้นทางบ้านไร่เทพนครถึงท่าทรายอำเภอเทพนครนี่แหละ
สังเกตว่ามีรถกระบะนะครับสีเงินทะเบียนกำแพงเพชรนะ
แล้วก็เลขทะเบียนอะเลขทีมบใบไม้นะครับ
มมสองสี่ห้าสาม ขับตามมาแบบชิดเลยชิดชิด
ตั้งแต่ออกจากวัดเลยอะเหมือนจะชนจะชนจะชน
โอ้โหพี่เขาหนี ขี่หนีมาไกลกว่าเก้ากิโลเมตร
คุณผู้ชมแต่รถกระบะมันก็เร่งเครื่องตามกดแต่ไล่
เร่งเครื่องตามกดแต่ไล่ตัดสินใจลงข้างทางแล้วไม่ไหวแล้ว

จังหวะที่เธอลงไปถ่ายแล้วนะครับไปถ่ายคลิปแล้ว
เพราะว่าจอดรถถ้าขับต่อไปเดี๋ยวตาย
รถกระบะนะครับก็ขับผ่านไปแล้วก็วนกลับมานะนะครับ
มาแบบคือคล้ายกับมองหารถของเธอ
แล้วก็เธอเลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย ล่าสุดล่าสุดนะครับ
เอาหลักฐานแล้วตำรวจบอกไปหาหลักฐานมา
ฉันไปเอาหลักฐานมาแล้วนะครับแต่สุดท้าย
ทำได้แค่ลงบันทึกประจำวัน เธอบอกเธอไม่เข้าใจอะ
ทำไมตำรวจไม่ตามเรื่องให้อะนี่มันเดือดร้อน
นี่มันชีวิตและทรัพย์สินนะยืนยันว่าไม่รู้ว่า
เกิดขึ้นจากอะไรเลยสาเหตุไม่เคยมีปัญหากับใคร
ตอนนี้นะโอ้โหเธอกลัวมากแล้วเธอมีลูก
ลูกสาวสิบขวบด้วยยิ่งกลัวกันเข้าไปใหญ่ครับคุณผู้ชมฮะ